มีอุทาหรณ์มาเตือนกันผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นฝีที่ก้นรวมทั้งเป็นไข้ทับฤดูก็ฝากสามีไปซื้อยามากินแล้วเป็นยาที่แรงมากเธอกินไปแล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะถ้าเกิดว่ามีอาการป่วยเยอะเนี่ยควรจะไปหาคุณหมอดีกว่านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในห้องเช่าเนี่ยฮะ

ไปพบศพของนางวันพรติดชัยอายุสี่สิบแปดปี

แล้วเธอเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้

ชื่อว่านายภูนศักดิ์สุกุลอายุสี่สิบเก้าปี
แล้วก็เป็นรอปภที่เดียวกันนี่แหละครับ

ภรรยามีฝีที่ก้นที่ก้นกบนะฮะ
แล้วก็มีอาการเป็นไข้ทับฤดูด้วย

ให้ซื้อยาเพนิซิลิน

แล้วก็ภรรยาก็กินยาเข้าไป

ตอนเช้าเป็นห่วงภรรยาว่า

ก็โทรไปหาแต่ภรรยาไม่รับสาย

ไปดูภรรยาที่ห้องปรากฏว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วครับ

ก็ฝากเตือนว่าถ้ามีอาการเจ็บปวดแบบนี้
ควรไปหาคุณหมอไม่ควรซื้อยามากินเอง

สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการที่เขาไปกินยาที่มันแรงเกินไป
เพราะยานี้เขาบอกว่าไม่นิยมให้ซื้อไปกินเอง
แล้วผู้หญิงที่เป็นไข้ทับฤดูเนี่ยร่างกายจะอ่อนแอกว่าปกติอยู่แล้ว
เวลากินยาเข้าไปต้องคิดให้มากเลย
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรจะต้องรีบไปหาหมอไปพบแพทย์เลย
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เห็นยาตัวนี้มานานแล้ว
แต่ว่าทำไมสามีถึงไปซื้อยานี้มาให้กับภรรยาเขากินได้อะไรแบบนี้นะครับ